ดูศึกระหว่างน้องเมียกับพี่เขยกันหน่อยค่ะ
น้องเมียพี่เขยแล้วก็คนกลาง
ก็คือเป็นพี่สาวของน้องเมียใช่ไหม

กลางนะอยู่กันสามคนตั้งวงดื่มเหล้ากัน
สักพักหนึ่งอีท่าไหนไม่รู้น้องเมียเอาจอบฟันหัวพี่เขยจนแบบสาหัสเลยค่ะ
เนี่ยเลือดอาบ สาเหตุเกิดจากอะไรรู้ไหมคะ เลือดเต็มเลย
ทำไมอะ โดนเอาเปรียบเรื่องกินเหล้า
เอาเปรียบยังไงเรื่องกินเหล้า อ่า อ่าเล่าให้ฟัง
ดูที่เกิดเหตุก่อนนี่ตำรวจสพสะบัวมาแล้วนะคะ
เหตุการณ์ยังเกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีที่เดิม นะ ครับ
ตำรวจสพสะบัวมาแล้วค่ะเห็นว่ามีคนเจ็บได้รับแจ้งว่ามีคนเจ็บถูกทำร้าย
มาถึงเนี่ยนายจำรัฐชินชื้นวัยหกสิบสองปีนอนตัวแบบเลือดเปลือเปื้อนไปหมดเลย
ที่ศีรษะมีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งหลายแห่งอาการสาหัส
นำส่งโรงพยาบาลกบินบุรีแล้วนะคะส่วนหน้าบ้านเจอจอบค่ะ
จอบเปื้อนเลือด คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
น้องเมียนั่งเมาเลยแหละนั่งเมาอยู่เลย
โอ้โหจอบนี้เหรอ โอ้โห จอบ
น้องเมียคือนายพิทักษ์แสงเงินรอดอายุห้าสิบสองปีเมายับเลยค่ะ
ตำรวจบอกไปไปสพกันก่อนเดี๋ยวไปให้ไปสั่งที่นู่นก็ได้แต่ไปด้วยกันก่อน
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวเราได้คุยกับคนกลาง
คือนางสุชินแสงเงินรอดเป็นภรรยาของคนเจ็บแล้วก็เป็นพี่สาวของคนก่อเหตุ
เธอบอกว่าเมื่อวานเรื่องมันเป็นอย่างนี้
ตัวเธอกับแฟนคือจำรัฐคนเจ็บนะและน้องชายก็คือคนก่อเหตุ
พิทักษ์เนี่ยครับนั่งตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่ที่บ้านอืม
พิทักษ์มาถึงปุ๊บเธอเอาเงินให้พิทักษ์ร้อยหนึ่งใช้หนี้ส่วนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งบอกพิทักษ์เอาเงินไปซื้อเหล้าหน่อย พิทักษ์ก็เอาเงินไปซื้อเหล้า
ทีนี้คือเธออยู่กับแฟนใช่ไหมก็ดื่มกันสองคนแต่น้องนั่งร่วมวงด้วยน้องดื่มคนเดียว
คงจะมีใครสักคนที่มันดื่มเยอะกว่าแล้ว
รู้สึกไม่พอใจว่าเฮ้ยตัวเองออกเงินนิดเดียวไปดื่มเยอะ

โอ้โห

มันจะทำให้ตายตกตรงนี้นอน

เลือดเต็มหน้าไปหมดเหลือแต่ลูกตา
แม่ก่อนหน้านี้เขามีปัญหามีอะไรกันมาก่อนไหม

มันกินเหล้าแล้วมาว่ากันก่อนไล่กันกลับบ้านอย่างเงี้ย กินเหล้าแล้วก็จะแบบมีปากมีเสียงกันอย่างนั้นไป แล้วลักษณะนิสัยของน้องชายแม่เขาเป็นคนยังไงอะครับ พานคน เวลากินเหล้านี่จะ จ้ะ ชอบพานคน ค่ะ
ใส่คนอื่นไปทั่วเลย จ้ะถ้าไม่กินมันก็พูดดีให้มันกลับตัวดีๆให้มันทำตัวดี พี่น้องเขาจะได้รัก พี่น้องเขาเกลียดมันทุกคน แต่นี่พี่น้องกันมันก็ทิ้งกันไม่ได้เนาะ อืม อืม อืม ครับ คือนอกจากไอ้กินเหล้าเยอะแล้วคือคอมเมนต์กันแล้วด้วย

นี่ไงคะแล้วแหมเล่าเข้าปากไปแล้วด้วย

เดินมาพูดว่าไงรู้ไหมคะ เดี๋ยวจะเอาอีโต้ไปฟันคนจะ ลองมีดซะหน่อย พี่สาวบอกเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนอะไรเนี่ย ครับ โอ้

แต่เอาจอบไปแทนค่ะแล้วก็ไปฟันหัวพี่เขยเลย แต่เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าน้องชายมันขี้เมา จอบเลยนะ
มันติดเหล้าดื่มเหล้าทุกวันเลย
และทุกครั้งที่ดื่มก็ชอบหาเรื่องคนอื่น
ขนาดแม่แม่อายุเก้าสิบแล้วยังเคยโดนหาเรื่องเลย
แม้แต่ตัวเธอเองโดนน้องชายเอามีดไล่ฟันก็เคยมาแล้ว

แต่เหล้าเข้าปากไม่รู้เป็นอะไรกลายร่างทุกที ครับ มันพูดนะมันห่วงเรากูกินมันว่างั้นนะเออ ว่ามันไล่กูหนีมานี่มันเท็จหรือเราไม่เท็จเราก็ไม่รู้มันนะอืมเดี๋ยวจะหาว่าพูดไอ้นั่นเนาะ คราวนี้
ว่าเดี๋ยวกูมีดมีดอิโต้กูที่ฟันคนกูที่ล่องคมเบิง มันเจอมีดมันละลายฟันเลย เออถ้ามันไม่เมาอุ้ยมือชี้ตาก็ไม่ขยิบ ดีมีอะไรก็ถ้าเมาแล้วก็ มานั่งทุกที บ้านนู่นมั่งเขาพานบ้านนู่นมั่ง
ที่มันเมา ถ้ามันไม่เมามันดีมันทำงานเก่ง
เมืองต้นดูอาการคนเจ็บหน่อยนะคะนายจำรัฐค่ะ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกบินบุรี
คือคุณหมอเอ็กซาเรย์กระโหลกดูแล้วเนี่ย
กระโหลกร้าวนะคะก็ต้องรักษาตัวต่อไปก่อนค่ะ
ส่วนเรื่องคดีความยังไม่ได้แจ้งความค่ะ
เดี๋ยวรอให้นายจำรัฐอาการดีขึ้นก่อน
เดี๋ยวมาตกลงกันอีกทีนึงว่าจะเอายังไง